จังหวัดยะลานี่แหละค่ะเดี๋ยวพาไปเที่ยวเหมืองลาบูนะฮะ
การทำเหมืองในแร่ดีบุกในจังหวัดยะลาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยทำกันเยอะมากเลย
แต่ว่าปัจจุบันก็เลิกทำไปแล้วแต่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้ที่เราจะพาไปเนี่ยนะคะ
เขาเป็นที่มาของตราประจำจังหวัดยะลาด้วย แล้วก็กำลังพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่อีกด้วย
ติดตามได้กับคุณยุธยาตุ้มมีเลยค่ะ
หมู่บ้านเหมืองลาบูตำบลปะแตอำเภอยะหาจังหวัดยะลาแม้จะไม่ใช่ตัวเมือง
แต่ที่นี่แหละครับคือที่มาของตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัด
ที่มีรูปต้นไม้ใหญ่ภูเขาสองลูกและคนหาบแร่
หมายถึงพื้นที่ของจังหวัดยาลาอันอุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ดีบุก
และอาชีพหลักของประชาชนในอดีตก็คือการทำเหมืองแร่ดีบุกนั่นเองครับ

ปัจจุบันยังคงมีต้นไม้ใหญ่และภูเขาสองลูกอยู่เหมือนเดิมเลยครับ
จึงทำเป็นจุดชมตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัด
จังหวัดยะลายังไม่ได้เกิดเลยยังเป็นปัตตานีเป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดตอนนั้นคือคนลาบูจะไปเที่ยวปัตตานี แต่ว่าค่าภาษีหรือค่าภาคหลวงแร่เนี่ย จะสามารถดูแลคนปัตตานี สงขลายะลาได้ เลยเขาเลยคิดว่าน่าจะเอาลาบูเนี่ยเป็นตาจังหวัดยะลาเพราะว่าจังหวัดยะลาเกิดใหม่ เพราะว่าลาบูเกิดก่อนความเจริญเกิดก่อน ก็ผมคิดว่าน่าจะคิดอย่างนั้นเลยก็เอาบริเวณนี้เป็นตา
ชาวบ้านเล่าว่าในอดีตที่นี่เป็นเมืองที่เจริญมาก
เพราะเศรษฐกิจดีด้วยการทำเหมืองแร่
มีชาวต่างชาติสร้างบ้านไว้เป็นที่พักขณะเข้ามาทำเหมืองแร่ดีบุกและแร่ทองคำ

ปัจจุบันกลายเป็นเรือนรับรอง หนึ่งร้อย ปี
ที่กำลังจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ของยาลา

ว่าท่ามกลางป่าเขาที่นี่เคยเจริญขีดสุด
ถึงขั้นมีโรงภาพยนตร์กันเลยทีเดียว
คือดั้งเดิมมามันเป็นเหมืองแร่เก่าแก่
จะมีชาวออสเตรเลียเป็นคนมาทำเหมืองแร่
คือพอมาทำเหมืองแร่ปั๊บสมัยนั้นชาวออสเตรเลียจะมีความรุ่งเรืองเยอะ
เพราะฝรั่งนี้เขามาอยู่เขาจะมีความรุ่งเรืองเยอะ
คือก็มีโรงภาพยนตร์มีโต๊ะสนุกมีอะไร

เพราะฝรั่งนี้เขา ทำแร่จะได้แร่เยอะ
เขาก็ใช้การเจาะอุโมงเข้าไป
ก็เลยทำให้มีประชากรมีคนสนใจมาอยู่ในหมู่บ้านละบูเยอะ
ก่อนนะครับเจริญกว่าจังหวัดยะลาด้วยซ้ำไป
นี่ก็คืออุโมงเหมืองแร่ดีบุกที่เจาะลึกเข้าไปด้านใน
ตามเส้นแร่ความยาวประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเลยนะครับ
คือเข้าไปข้างในก็จะมีแยกไปอีกใช่ไหมครับ?
แยกไปเราก็ไม่รู้ละเห็นเลย
ผมคิดว่าต่อไปจะให้คนที่เขาสนใจ
ลงทางรูนุ่มออกรูนี้เดิน อ๋อ

เกือบหนึ่งกิโลเมตรอะนะเดินไปได้เลย
แต่ว่าต้องทำทางเดินใหม่ใช่ไหมครับ ต้องตกแต่ง
อ๋อ จะต้องจะต้องติดไฟ

ไฟติดที่ว่ามันมันไม่โดนน้ำไง เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันมันมีทางทะลุ

พอเขาเลือกไปนี่เราก็สามารถจะเข้าไปชมได้
ไปดูแหล่งแร่ได้ดูสายแร่ที่เห็นเป็นตัวจริงๆได้เลย

จากยุคที่เจริญรุ่งเรืองที่สุด

กลับมาเป็นป่าสงวนใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือว่า
หลังจากเลิกเหมืองไปก็ต้นไม้ก็ขึ้นกลับมา

สายน้ำเย็นน้ำตกก็ใสสวย
มีอุโมงค์มีธรรมชาติมีทะเลหมอกอะไร
ผมคิดว่าน่าจะพัฒนาลาบูเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ในอนาคตครับ
ชาวบ้านมีแผนเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

และเป็นการท่องเที่ยวที่ท้าทายอีกด้วย
ซึ่งจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
น่าสนใจอีกแหล่งของจังหวัดยาลาในอนาคตแน่นอนครับ